ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากเกลือเป็นนอนนะครับ

วางแผนกับคนในแก๊งดักปล้นทองสิบสี่กิโลกรัม

ใช้เวลาไม่ถึงวันตำรวจจับได้นะครับ
ปิดคดีได้ติดตามในเปิดแฟ้มคดีดังครับ
กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คนร้ายขี่รถจักรยานยนต์สีน้ำเงินไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
มาจอดอยู่ริมกำแพงวัดเกตประภาอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี
ก่อนชักปืนยิงใส่รถกระบะของบริษัทแห่งหนึ่ง
ที่ผลิตและจำหน่ายทองคำสองนัด
ที่กำลังขนทองคำไปส่งร้านทองที่เยาวราช
ทำให้รถกระบะคันดังกล่าวเสียหลักชนเข้ากับกำแพงวัด
ส่วนพนักงานสองคนที่มากับรถต้องวิ่งหนีเอาตัวรอด
จึงเปิดโอกาสให้คนร้ายเข้าไปโกยทองคำสิบสี่กิโลกรัม
หรือประมาณ เก้าร้อยยี่สิบสาม บาท
มูลค่าณขณะนั้น ยี่สิบเอ็ด ล้านบาทแล้วหลบหนีไป

ระดมกำลังลงพื้นที่ไปตรวจสอบทันที
เมื่อไปถึงพบรถกระบะสีเทา
ยางล้อหน้าขวาถูกยิงจนยางระเบิด
ขณะเดียวกันผู้บริหารบริษัทเดินทางมาถึงที่เกิดเหตุ
เพราะมีความสงสัยว่าเหตุการณ์นี้อาจมีคนในรู้เห็นด้วย
เนื่องจากกำชับแล้วว่าไม่ให้ใช้เส้นทางนี้ในการขนทองคำ
เพราะเป็นจุดเปรียวและเสี่ยงต่อการถูกจี้ป้น
จากนั้นตำรวจคุมตัวนายกรกฎอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีคนขับรถกระบะ
และนายสุริยฉานอายุสามสิบเอ็ดปีที่นั่งมาด้วย

แต่คดีนี้ก็คลี่คลายได้ในเวลาอันรวดเร็ว

ตำรวจจับพิรุษในสุริยฉันได้
เค้นสอบอย่างละเอียดจนสุดท้ายเปิดปากสารภาพว่า
ได้ร่วมกับนายกรกฎและนายสมพงศ์อายุ ยี่สิบหก ปี
ซึ่งเป็นคนที่ขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาปล้นทองคำ
ต่อมาตำรวจก็สามารถคุมตัวนายสมพงศ์
ได้พร้อมของกลางทองรูปภัณฑ์สิบสี่กิโลกรัม
ก่อนขยายผลจับกลุ่มผู้ร่วมขบวนการอีกสองคน
คือนายวัญชัยอายุสามสิบสองปีเจ้าของบ้านที่นำทองคำและอาวุธปืนมาเก็บไว้
และนายณัฐกิจอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีคนที่นำรถจักรยานยนต์คันที่ก่อเหตุไปซุกซ่อนในป่า
จากการสอบสวนทราบว่านายกรกฎทำงานที่บริษัทแห่งนี้เพียงสามเดือน
ส่วนนายสุริยฉานทำงานที่นี่มาได้ปีเศษ
จุดเริ่มต้นมาจากนายสมพงษ์ต้องการทรัพย์สินไปสู่ขอแฟนสาวแต่งงาน
แต่ถูกเรียกค่าสินสอด ห้าแสนบาท ทองหนัก ห้า บาท แต่เพราะไม่มีเงิน
จึงปรึกษาเพื่อนและร่วมกันวางแผน
จากนั้นได้เริ่มตามแผนที่วางไว้โดยนายสมพงษ์ได้ถอดแผ่นป้ายทะเบียนรถจักรยานยนต์
และเดินทางไปแจ้งความรถหายที่สภ.คลองห้ากระทั่งมาถึงวันที่เกิดเหตุ
นายสมพงศ์ขี่รถจักรยานยนต์ไปดักรอระหว่างนี้ได้เข้าไปกราบไหว้ศาลภายในวัด
แล้วบ่นว่าหากรอดจากการถูกจับกุมจะนำไก่เก้าตัวและเหล้าขาวเก้าขวดมาถวายแก้บน
ก่อนจะไปจอดที่ซอยข้างกำแพงวัด
นายกรกฎขับรถกระบะมาพร้อมกับนายสุริยฉานภายในรถมีกระเป๋าขนทองคำสามใบรวมยี่สิบเอ็ดกิโลกรัม
นายกรกฎทำทีขับรถเสียหลักชนเข้ากับกำแพงแล้ววิ่งหนีลงจากรถ
ก่อนให้นายสมพงศ์ขนกระเป๋าสองใบ
เป็นทองรูปภัณฑ์น้ำหนักสิบสี่กิโลกรัม
ขึ้นรถจักรยานยนต์แล้วขี่หนีไปหานายวัญชัย
เพื่อนำทองคำและปืนไปซ่อนที่ใต้องค์น้ำบ้านตัวเอง

นำรถจักรยานยนต์คันที่ใช้ก่อเหตุ

ทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ก่อนจะส่งตัวให้พนักงานสอบสวนสพลำลูกกา

ข้อหาร่วมกันลักทรัพย์รับของโจร